คุณแม่ตอนแรกเนี่ยไม่เชื่อนะคะ

เพราะคุณแม่บอกว่าช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมา

น้องอินยังโทรศัพท์หาคุณแม่อยู่เลย
น้องอินบอกว่าถึงห้องพักเรียบร้อยแล้วแม่ไม่

คุณแม่ก็เดินทางไปรับศพลูกสาวนะคะ

กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีกันสองคนแม่ลูกอะค่ะ
เนี่ยนางรัฐดาอุตวัฒน์นะคะ

นางสาวนัทนิชาเชิดชูบุพการี
ไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

ร้องไห้บอกทำใจไม่ได้จริง

น้องอินบอกคุณแม่ว่าถึงห้องพักแล้วไม่ต้องห่วง
แต่แม่ไม่รู้จริงว่าน้องกำลังขับรถ
ไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

น้องอินขยันเข้าวงการตั้งแต่สี่ขวบ

เพราะอยากซื้อบ้านให้คุณแม่

ลูกแล้ว โอเค สงสารลูกอยากจะ ที่เขาโทรหาพี่บินก็อยากได้เงินก้อนหนึ่งเพื่อเขาจะไปลงทุน เขา บอกว่าแม่เดี๋ยวหาใช่เข้าใจอันนั้น อันนั้น
กันได้แล้วนะเดี๋ยวจะไปซื้อบ้านอยู่ข้างนอกแล้ว
แม่ไปอยู่ด้วยกัน เราไปดูน้องกัน จะติดต่อทีแรกติดต่อที่เคาน์เตอร์เซ็นเอกสารเคาน์เตอร์ เออไม่ เดี๋ยวไปติดต่อน้องดูน้อง ไปของไอ้นี่ อืมเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เมื่อเมื่อคืนนี้ตีหนึ่งสิบเจ็ดนาทีโทรคุยกับเขาครั้งสุดท้าย โทรคุยในไลน์กับน้องอินแล้วก็เช็คง่ายเช็คทุกครั้งทุกวัน
แต่อันนี้ตอนเช้าไปไหนเราไม่รู้เรื่องเลย
เขาเขาบอกตอนนี้อ่า
ถึงที่พักแล้วเดี๋ยวเขาทำอะไรหน่อยละอะไรอย่างนี้
ก็ไม่มีอะไรแล้วก็วางหูคุยแป๊บนึง
เราก็ว่ามันดึกแล้วไงก็เดี๋ยวก็นอนแล้ว
เราก็เลยนอนไปถึงสว่างถึงจะได้ข่าวมา
เพียงแต่พ่อเขาเหมือนมีรางสังหรณ์อะไรอย่างนี้
เขาก็มีบอกน้องว่าเหมือนพ่อว่ามีรางสังหรณ์
แต่อันนี้ไม่รู้อะนะเราก็ไม่ได้คุยกับเขาไม่ได้คุยกับพ่อเขาหรอก
ว่ามันจะเกิดเรื่องไม่ดี
เขาก็บอกน้องเหมือนกันน้องก็บอกว่าคงไม่เป็นไรหรอก
เพราะว่าน้องก็อยู่คอนโดมานานแล้ว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นปลอดภัยพ่อไม่ต้องเป็นห่วงหรอกอะไรอย่างนี้
แล้วยิ่งพอเห็นภาพน้องอินตอนสมัยเล่นละคร
ตอนเด็กนะหกขวบแก้วตาหวานใจบทมดตะนอยอะ เนี่ยมาสอน
ผมบอกได้เลยว่า ในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ย คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย
ใจแทบขาด หัวใจมันสลายเลยนะฮะ จริงค่ะ
เห็นใจคือคุณพ่อเองก็บอกมีรางสังหรณ์เนี่ย
ทีนี้คุณแม่บอกด้วยนะคะว่ารถคันที่น้องอินขับแล้วเกิดเหตุเนี่ย
ซื้อให้เลยค่ะเพราะว่ารถคันเก่าก็เก่าแล้ว
ใช้มานานแล้วก็ซื้อรถใหม่
น้องอินก็ยังขับไม่แข็งเท่าไหร่ ครับ
คุณแม่บอกด้วยนะคะว่าพระอาจารย์ที่เคารพนับถือบอกว่า
ตอนนี้น้องอินไปรอแม่ที่บ้านแล้ว
แม่ก็บอกว่าแม่รู้สึกได้

คุณแม่ของน้องอินจะไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ส่วนร่างของน้องอินครอบครัวจะตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดราชสิงขร

มีพิธีชาปนกิจศพ สิบเอ็ด เมษายนนี้ค่ะครับ
ก็ต้องแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
ไปยังคุณแม่แล้วก็ครอบครัวของน้องอินด้วยนะครับ
แล้วก็ด้วยความอาลัยแล้วก็ด้วยความเคารพ

แต่ผมอยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์

หรือว่าไม่วัยรุ่นแล้วก็ตามเนี่ยนะครับว่า
มีอะไรบอกกับคุณพ่อคุณแม่ตามตรงเถอะ
เพราะว่าอย่างที่คุณแม่สะท้อนมาเนี่ย

เพราะที่คุยกันก็คือคิดว่าลูกเรา
เข้าบ้านแล้วเข้าที่พักแล้ว

ช็อกนะฮะช็อกจริงนะครับ